ประเพณีโบราณ ตำนานพิธีขอฝน สร้างชุมชนเข้มแข็ง ภัยแล้งไม่แล้งน้ำใจ
ติดตามได้ในไทยรัฐนิวโชว์ สิบสามถึงสิบสี่ เมษายนนี้